ส่วนความคืบหน้าการสอบปากคำผู้ที่เกี่ยวข้องกับการซื้อขายรถหรูของสมเด็จช่วง
ซึ่งเป็นผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำพาศรีเจริญ
ในฐานะผู้บริจาครถเบนส์ให้กับสมเด็จช่วง
ขณะที่ทนายความของวัดยืนยันนะคะว่าหลวงพี่แป๊ะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการซื้อขายรถยนต์คันนี้ค่ะ
เข้าสอบปากคำพระมหาศาสนมุณีหรือหลวงพี่แป๊ะ
ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำพาศรีเจริญ
ซึ่งทำหน้าที่เป็นพระเลขานุการของสมเด็จช่วงที่วัดปากน้ำภาษีเจริญค่ะ
การเข้าสอบปากคำนั้นเกี่ยวข้องกับคดีรถเบนซ์โบราณจดประกอบ
หมายเลขทะเบียนขอไข่มมเก้าเก้า กรุงเทพมหานคร
ซึ่งเป็นรถที่อยู่ในความครอบครองของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์
หรือว่าสมเด็จช่วงเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ
ซึ่งหลวงพี่แป๊ะเป็นผู้จัดการเป็นผู้จัดหารถเบนส์คันดังกล่าวมามอบให้
หลังจากที่ได้รับเงินบริจาคจากผู้มีจิตศรัทธานะคะ
หลังการสอบปากคำผ่านไปกว่าสี่ชั่วโมงค่ะ
นายสุรศักดิ์สิทธิกรทนายความพระมหาศาสนมุนีเปิดเผยว่า
ที่พระมหาศาสนมุนีเป็นโจทยื่นฟ้องนายวิชาญรัฐปานะเจ้าของอู่วิชาญ
ซึ่งทำหน้าที่ประกอบรถเบนส์ของสมเด็จช่วง
หลังจากที่เคยมีการส่งมอบเอกสารในการซื้อขายรถคันดังกล่าวไปแล้วนะคะ
เบื้องต้นได้มีการส่งมอบเอกสารเกี่ยวกับการซื้อขายรถ
รวมไปถึงเอกสารสำคัญต่างๆให้กับเจ้าหน้าที่เพิ่มเติมแล้ว
รวมถึงเงินที่นำมาจากการบริจาค
ซึ่งในการสอบปากคำคำครั้งนี้นะคะ
มีผู้ที่บริจาคเงินจำนวนหนึ่งในการซื้อรถเข้าร่วมสอบปากคำด้วย
โดยยืนยันว่าหลวงพี่แป๊ะไม่เกี่ยวข้องในการซื้อขายรถยนต์คันดังกล่าวค่ะ
สำหรับประเด็นการสอบปากคำสมเด็จช่วงนั้น
อยู่ระหว่างประสานเจ้าหน้าที่ในการพูดคุย
ที่ต้องการจากทางวัดเพื่อทางทนายความ
จะได้จัดเตรียมหลักฐานที่จะส่งมอบให้ค่ะ